ดีนี้ครับคุณผู้ชมฆ่าหมกคลองวังจันทร์
กับนายนิวหรือว่าเป็นพลทหารนิว
ซึ่งญาติเขาบอกว่าพลฐานนิวเนี่ยหายตัวไปตั้งนานแล้ว
ทีนี้ตอนมาดูก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพลทหารนิว
แต่ทีนี้พอไปรวบตัวสามคนที่ก่อเหตุปรากฏ

นี่ไม่ใช่ศพพลฐานนิวนี่ใช่ไหมเขาบอกแบบนี้เนอะ

แต่เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจพาทั้งสามคนไปชี้จุดเกิดเหตุครับ
หลังจากที่ทั้งสามคนรับสารภาพแล้วว่า
ร่วมกันทำร้ายนายนิวจนตาย
จะมีนายปุ๊นายดอนและนายบอยครับ
ที่ช่วยกันก่อเหตุแบกศพไปทิ้งอำพรางด้วยนะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พาทั้งสามคนไปที่หลังแคมป์คนงานก่อสร้าง
ที่โรงเรียนพรงตาเอี่ยมอำเภอวังจันทร์
จังหวัดระยองก็เป็นจุดเกิดเหตุนะครับ
พาไปอีกครั้งหนึ่งจะให้ไปชี้จุดแล้วก็ถ่ายรูปทำแผน
บริเวณที่พักคนงานซึ่งที่เรารายงานไปก็คือเป็นจุดที่ทั้งหมดเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันรวมไปถึงนายนิวด้วย
ปรากฏว่าในวงเล่านี้คุณผู้ชมทะเลาะกันครับ

นิวโดนรุมสามต่อหนึ่งเลยนะ

แต่ในบอยวิ่งตามไปไปตีหัวในนิวจนนิวเสียชีวิต
ข้างจุดที่นั่งดื่มเหล้ากันนั่นแหละ

ทั้งดอนทั้งบอยแล้วก็ปุ๊

ใส่รถเข็นเอาไปพ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ
ไปทิ้งลงคลองกลางป่ารกร้าง

โดยไม่ใช้มือแตะต้องตัวศพเลย
แล้วเวลาศพติดข้างตลิ่งก็ใช้ไม้เขี่ยลงไป
หลังจากชี้จุดทำแผนเสร็จแล้ว ทั้งสามคนครับ
เปิดปากเป็นครั้งแรกถึงมูลเหตุที่ลงมือ
ทำร้ายในนิวจนเสียชีวิตว่าผู้จาไม่ลงรอยกัน

แต่ทีนี้ทั้งสามคนยังยืนยันว่าคนตายเนี่ยไม่ใช่พลทหารนิวครับ
เราตั้งใจไหมคะ

ใครเป็นคนต้นคิดคะว่าจะต้องทำแบบนี้
ช่วงจังหวะนั้นไม่ค่อยได้คิดอะครับ
ตอนนั้นมันชั่ววูบเหรอครับที่เขาพูดไม่ดีหรืออะไร

อืมคือพูดง่ายคือพูดไม่ลงรอยกัน

ใครเริ่มลงมือก่อนนะครับตอนนั้นใครแบบทะเลาะกับใครก่อนครับ

ครับเพิ่งรู้จักกัน
บอยยืนยันว่าเจอเจอเขาที่ขนส่งจันทบุรีจริงไหมครับ

ไม่เขาทักผมก่อน เขาทักว่าเขาตกงานมีงานพอมีงานทำไหม สรุปแล้วไม่ใช่พลทหารนิวใช่ไหมคะ ไม่

สามคนยืนยันด้วยตัวเองตรงกันด้วยว่า

เป็นนิวแต่ไม่ใช่พลทหารนิวครับ

ไม่ค่อยได้คิดอะครับ ค่ะ ตอนนั้นมัน

คนยืนยันว่าไม่ใช่พลฐานนิวที่ญาติจากจังหวัดอ่างทองเนี่ยมาตามหา

ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เอากางเกงยีนกางเกงบ็อกเซอร์นาฬิกาข้อมือ
แล้วก็โครงกระดูกของผู้ตายที่พบไปตรวจสอบยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
เพื่อจะได้รู้ให้มันชัดแจ้งว่าคนตายเป็นใครกันแน่ครับ

ทีนี้ครับคุณผู้ชมตอนตำรวจไปจับกลุ่มตัวในบอย
ไปจับมาได้พร้อมกับผู้หญิงอีกคนนึงก็คือนางอรไทย
ซึ่งเป็นเมียของนายบอยนี่แหละอายุสี่สิบสองปี
ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหากับนางอรไทยนะครับ
เพราะว่าหลักฐานยังสาวไปไม่ถึง
ยังไม่ได้มีหลักฐานที่ชี้ว่านางอรไทยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนรู้เห็นหรือเปล่าอย่างไรนะครับ
กันนางอรไทยไว้เป็นพยากร ซึ่งอรไทยก็ยังอยู่ที่โรงพักนี่แหละเอาเสื้อผ้าของนายบอยมาให้ที่ห้องขังด้วยครับ แล้วก็เฝ้ารอนายบอยด้วยความเป็นห่วงทีแรกเนี่ย นางอรไทยบอกว่า
ตั้งใจจะเข้าไปนอนกอดในบอยไปให้กำลังใจถึงในห้องขังด้วยนะ
แต่ได้ที่ไหนล่ะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตครับ
คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่ข้าวใหม่ปลามันเลย
เพราะว่าเพิ่งจะจดทะเบียนสมรสกันเมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
นางอรไทยบอกว่ายังเชื่อใจสามีตนเองนะว่า ในบอยเนี่ยเป็นคนดี
ฆ่าใครไม่ได้หรอก ที่ผ่านมา ในบอยดูแลเธอดีมาก
และเธอก็รักบอยจะรอคอยวันที่บอยออกมาจากคุกครับ
จับไอ้บอยจับไอ้บอยอะ ถึงจะรู้เราก็ตามไปด้วย
ตามจ้ะ รักจ้ะ
มีคู่หนึ่งฮะอีกคนที่รอคอยคนรักตัวเองพ้นจากคุกเหมือนกันก็คือ
ในต้าในต้าเนี่ยเป็นแฟนหนุ่มของนายปุ๊ครับ ครับ
ในต้าก็ซื้อข้าวกระเพราไข่ดาวไปเยี่ยมในต้าเอ่อไปเยี่ยมโดยนะด้วยนะฮะ
โดยนายต้าเนี่ยก็ยังยืนยันข้อมูลที่ได้รับฟังมาจากคนรักก็คือปุ๊ว่า
ปุ๊เนี่ยไม่ได้ร่วมมือกับนายบอยแล้วก็นายดอนในการอำพรางศพเพียงแค่ทำร้ายร่างกายนิวเท่านั้นเองครับ
ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะสอบปากคำผู้ต้องหาเองว่าใครทำอะไรบ้าง ครับ
ใครมีส่วนอะไรในการฆ่าในการอำพรางบ้างนะครับใครร่วมมือ
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อเท็จจริงก็จะชัดเจนว่าใครก่อเหตุบ้างรวมไปถึงคนตายเนี่ยสรุปเป็นนิวเฉย
หรือเป็นพลฐานนิวที่ญาติมาตามหาหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะคลี่คลายมากกว่านี้นะครับ
คือเหตุการณ์และคดีนี้มีความซับซ้อนอยู่นะคุณนะ แต่ทีเนี้ยนิติวิทยาศาสตร์จะตอบได้ทั้งหมดเออนะครับค่ะ ครับ อาค่ะ